กับเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย
คือแต่ละชุมชนหมู่บ้านเขาก็ต้องหานะ
ที่ที่มันสงบห่างไกลชุมชนห่างไกลผู้คน
ไว้เพื่อกักตัวคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
แต่ทีนี้สถานที่ที่เขาหาให้เนี่ย

สาลาพักศพ คุณ
ใกล้เมนแล้วก็ใกล้สำนักสงฆ์

บอกโอ้ผีหลอกดีกว่าคนบางคนหลอกอะไรอย่างนี้
เข้าไปกักตัวตรงนี้เถอะไม่เป็นไรหรอกพระท่านก็อยู่เยอะนะครับ
เรื่องนี้นะฮะคือทางโพสต์ของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ประชาชนทั่วไปเขาโพสต์กันใหญ่เลยแชร์กันใหญ่เลยนะครับ
มีโพสต์ข้อความบอกว่าที่บ้านสำรงหมู่สาม
สถานที่กักตัวสำหรับกลุ่มเสี่ยงสุดแปลกที่ไม่เหมือนที่ไหน

สร้างสารที่กักตัวที่สาราใกล้กับเมนเผาศพคนตายในป่าช้าเก่าสิบปีครับ
ผู้สื่อข่าวเราสนใจเรื่องนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงนะฮะ
ไปที่วัดครับวัดศรีสุดารามบ้านสำโรง
ไปพบกับพระอาจารย์สมบัติมหานามพระวัดศรีสุดาวันเนี่ยแหละครับ
ซึ่งหลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าทางคณะกรรมการ
ก็มาปรึกษาหาบรือกันนโยมนะ
ว่าทีนี้คณะกรรมการจะขอใช้สาราที่พักศพใกล้กับเมน
ในการสร้างสารที่กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยง
จากพื้นที่โควิดสิบเก้านะครับ

หรือมาจากพื้นที่เสี่ยงสิบสามจังหวัดเอ่ยสมุทรประการอะไรอย่างนี้

เอามากักตัวที่นี่ก่อนสิบสี่วันได้ไหม
เพราะว่าที่ตรงนี้พอเราสำรวจตรวจสอบแล้ว
พบว่ามันมีความสงบดีห่างจากชุมชนห่างจากหมู่บ้าน
แล้วก็ถือว่าปลอดภัยกับทุกฝ่ายใช่ไหมฮะ
ทีนี้ครับพูดคุยกับชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว

สร้างเป็นสารที่กักตัวตรงสาราใกล้เมนนี่แหละครับ
ทีนี้มีคนเอาภาพนี้ไปโพสต์ไปแชร์
บอกว่าหลังจากนี้คนที่มีความเสี่ยงอาจจะมาถูกกักตัวที่นี่
บางคนบอกโหยกลัวกลัวผีด้วย
แต่บางคนบอกอย่าไปกลัวผีเลยกลัวคนดีกว่า

ทีนี้ครับท่านพระอาจารย์สมบัติบอกว่า
มากันเถอะญาติโยมไม่ต้องกลัว
ที่ตรงนี้แม้ว่าแต่ก่อนมันอาจจะมีเสียงเล่าลือ

แต่พระก็อยู่ตรงนี้กันหลายรูปในวัด อ๋อ โยมอยู่ได้นะฮะ
ดี๋ยวพระช่วยดูเอง เรื่องผีไม่ต้องกลัวอาตมาช่วยได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวพระช่วยได้นะฮะคือหลวงพ่อยังบอกอีกนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านสำโรงเนี่ย
คือเป็นป่าช้าเก่านานกว่าสิบปีจริง
มีการเผาศพสมัยก่อนก็ใช้กองฟอน

อย่างปีนี้เพิ่งผ่านมาเมื่อวานเข้าภาษาใช่ไหม
ก็จะมีการทำบุญให้กับวิญญาณเหล่านั้น
ที่อาจจะเชื่อว่ายังคงวงเวียนอยู่
หลวงพ่อพูดแบบนี้เราก็กลัวสินะ
แต่ตอนนี้สารที่แห่งนี้นะคุณนะ
ก็คือเราก็มีการสร้างเป็นวัดแล้ว
มีพระอาศัยอยู่เยอะมีพระจำวัดอยู่

สางเนี่ยไม่กล้าเข้ามาในขอบรั้วของวัดหรอกนะครับ
แต่ทีนี้สถานที่แห่งนี้พอสร้างไปแล้ว
ยังไม่มีใครมากักตัวนะสร้างเสร็จได้เจ็ดวันแล้วนะครับทีนี้ผู้ใหญ่บ้านสำโรงคือผู้ใหญ่คานเสามั่นเนี่ยก็บอกว่าจริงๆที่ตรงนี้มันมีความเหมาะสมเพราะว่าห่างจากหมู่บ้าน
แล้วก็เข้าใจดีว่าจะมีผู้ติดเชื้อที่มีภูมิลำเนา
อยู่ในหมู่บ้านสำโรง สิบเอ็ด รายนะครับ
ซึ่งหากรักษาหายจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็ต้องมากักตัวที่นี่เหมือนกันมากักตัวต่อเนี่ยเดี๋ยวก็มีนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปยังผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าตอนนี้มีคนมากักตัวที่นี่หรือยังฮะมีมากี่คนแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็ยังนะยังเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าเราก็พร้อมในการที่
ดูแลคนที่จะมากักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็เราก็ถามว่าผู้ใหญ่เนี่ยพอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกไปเนี่ย
คนก็กลัวกลัวว่ามานอนตรงนี้แล้วจะเจอผีเนี่ย
ผู้ใหญ่ว่ายังไงยังจะใช้สถานที่นี้เป็นที่กักตัวต่อไหม
ผู้ใหญ่บอกไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เพราะถือว่ามีบรรยากาศที่เงียบสงบร่มเย็น
คนก็ไม่พลุกพลาดห่างจากหมู่บ้านด้วย
นี่ผู้ใหญ่ยังย้ำเหตุผลตรงนี้อยู่นะฮะ
นี่เห็นคุณสืบสกุลเล่าเรื่องของหลอกหลอกหลอกเนี่ย